ท่านผู้ชมครับเอาละในส่วนของตำรวจ
จะแถลงปิดสำนวนคดี ยี่สิบหก เมษายน ก็คุณอัจฉริยะนี่ฮะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกว่าตำรวจจะแถลงก็แถลงไปค่ะแต่ในส่วนของผมเนี่ย
ผมขอแถลงให้ฟังหน่อย ใช่แล้วคือในมุมของตำรวจมันมีกระแสข่าวในลักษณะที่ว่า
การที่ตำรวจจะแถลงสรุปสำนวนคดีเนี่ยน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
น่าจะจบที่มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุ ใช่ หลักฐานสำคัญคือคลิปใช่ไหมคลิป
คลิปที่เรือของกรฟภบางกรวยเห็นเรือ เห็นเงาเป็นเหมือนคุณตังโมอยู่ท้ายเรือ
ปัสสาวะแล้วก็ตกลงไปใน น้ำ อืม แล้ว ลุกแล้วก็ตกลงไป
วันนี้คุณอัจฉริยะมาแถลงเนี่ยก็เอาคลิปนั้นมาแถลงนะ แต่คุณอัจฉริยะบอกว่ามันคนละเรื่องกันเลย
อืมไปที่ท้ายเรือจริงแต่ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินไปหัวเรือ
น่าจะตกจากหัวเรือคุณอัจฉริยะบอก โอ้โหนี่ข้อมูลคนละอย่างเลย
ตรงกันข้ามหมดเลยค่ะ แล้วบอกวันนี้เปิดอย่างหนึ่งก่อน
เหลืออีกสองอย่างเดี๋ยวเปิดวันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ตำรวจแถลงนั่นแหละ
เห็นบอกจะเปิดหลังตำรวจแถลงปิดอีกทีตำรวจจะปิด
สรุปคดีก็สรุปไปเดี๋ยวมีหลักฐานมาแถลงต่อ
นี่ยังไม่นับที่ว่าตอนนั้นตำรวจจะแถลงสิบแปดเมษา
บอกขอเลื่อนไปก่อนเพราะต้องรอคุณอัจฉริยะจะมายี่สิบสองเมษา
พร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านแสงอะไรพวกนี้
เอ้าก็เอาเดี๋ยวลองฟังคุณอัจฉริยะก่อนกันแล้วกัน
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองดูนะฮะคุณอัจฉริยะวันนี้แถลงนะครับ
บอกว่าคดีของคุณแตงโมนิดาเนี่ยมีหลักฐานสำคัญนะที่จะมาแฉขบวนการสร้างหลักฐานเท็จอ่า
นี่คุณอัจฉริยะบอกนะฮะ คุณอัจฉริยะบอกว่าขอตั้งข้อสังเกตไว้สองประเด็นหลัก
เริ่มจากเรื่องเส้นผมของคุณแตงโมที่ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ไปเก็บได้บนเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุเก็บได้สามเส้นนะโดยไปตรวจเจอที่จุดที่เป็นท้ายเรือ
ไปอยู่ในส่วนท้ายเรือจริง คุณอัจฉริยะบอกว่า เอ้าแล้วที่ไปเจอเนี่ย ค่ะ
พอเกิดเหตุแล้วไปตรวจเรือกันเนี่ยสามวันแรกนี่ไม่เจอเส้นผมใครเลย
แล้วทำไมมาเจอเอาวันที่สี่ในการตรวจครั้งที่สี่
แล้วที่ส่วนท้ายเรือไปเจออยู่ตรงนั้นสามเส้นมันไม่ปงไม่ปลิวไปหมดเลยเหรอ
แล้วถ้าเกิดจะมีเส้นผมของคนบนเรือเนี่ย มันจะไม่เจอของใครเลยเหรอ
หรือว่าช่วงที่ไปเติมน้ำมัน คุณอัจฉริยะบอกว่ามันเห็นชัดเจนว่า
ช่วงที่ไปเติมน้ำมันกันเนี่ย คุณแตงโม แล้วก็คุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย
หวีผมกัน อ่า แล้วพอเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะ อืม
มีการมาตรวจมาเก็บหลักฐานในเรือ มากันตั้งสองสามวันไม่เจอเส้นผมใครเลยเหรอ
แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีไปเจอเส้นผมคุณตังโมอยู่ที่ส่วนท้ายเรือได้ยังไง เดี๋ยวลองฟังคุณอัจฉริยะนะฮะ ถ้าไม่มีรากผมเนี่ยก็คือ เส้นผมสามครั้งไม่เจอ นะมาเจอวันที่สี่
ไม่ได้ และอย่างหนึ่ง เส้นผมคุณอยู่ในน้ำสองเส้น เมื่อคุณวิ่งในน้ำเนี่ยวิ่งตั้งแต่เย็นยันถึง เอาขึ้นเรือเนี่ยเอาเอาขึ้นบกเนี่ย เส้นผมคุณไม่น้ำพัดออกไปหมดแล้วเหรอ ทำไมถึงมาเจอเส้นผมสอง
แล้วหลังจากเจอบนบกแล้วเนี่ย มันแห้ง
ทำไมมันไม่ปิวหาย แต่ทำไมมันมาเจอวันที่หนึ่งมีนา
เพื่อให้สอดรับกับใครเพื่อให้สอดรับกับคำที่บอกว่า
แซนบอกว่าแตงโมจับขาแซนท้ายเรือ แล้วก็แตงโมพัดตกน้ำไป
อ้าวนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่คุณอัจฉริยะเขาเปิดแถลงข่าววันนี้แล้วก็บอกว่า
มีขบวนการสร้างหลักฐานเท็จในคดีคุณตังโมเพื่อจะให้เป็นลักษณะของอุบัติเหตุ
อันนี้เหตุผลข้อแรกนะฮะ เหตุผลข้อสังเกตประเด็นที่สองที่คุณอัจฉริยะแถลงเนี่ย
ก็คือบอกว่าบาดแผลที่ต้นขาด้านในขาข้างขวาใช่ไหมของคุณแตงโม
ที่เราก็ยังคุยกันมาตลอดว่าเอ๊ะตกลงมันเกิดจากอะไร ค่ะ
ฟินเรือหรือว่าใบพัดเรือนะซึ่งตรงนี้คุณอัจฉริยะบอกว่า
มันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือฟินเรืออะไรทั้งสิ้น โดยอ้างจากบทวิเคราะห์จากศัลยแพทย์
โรงพยาบาลพระมงกุฎที่พบว่ามันเกิดจากของมีคม
แต่ข้อสังเกตลักษณะบาดแผลเนี่ยมันเป็นขอบแผลรอยตัดที่คมมาก
และไม่มีรอยซ้ำเกิดรอบแผลเพราะฉะนั้น คุณอัจฉริยะบอกว่า
มันต้องเกิดจากแบบความคมระดับมีดผ่าตัดหรือไม่ก็คัตเตอร์
หรือไม่ก็กระจกหรือไม่ก็ขวดแก้วแตกมากรีดหรือมาบาด
แต่บาดแผลที่มันถ้าเกิดจะเกิดจากใบพัดเรือตอนที่มันกำลังหมุนเนี่ยหรือว่าฟินเรือเนี่ย
มันต้องฉีกขาดเป็นหลายแผลแล้วมันก็ลึกขนานกันสิ

คุณอัจฉริยะเนี่ยยังงัดเอาข้อมูลนะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีข้อมูลที่เป็นทีเด็ดและสำคัญมาก

คือหนึ่งเหมือนกับบอกว่ามีขบวนการสร้างหลักฐานเท็จจากเรื่องเส้นผม
เพื่อให้สอดคล้องกับที่คุณแซนเนี่ยบอกว่าคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกลงไป

บาดแผลตรงนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ได้ตกท้ายเรือแล้วไปโดนฟินเรือใบพัดเรือ
ถามว่าแล้วตกที่ไหนยังไงคุณอาชียะบอกนี่ต้องดูภาพนี้
คุณอัจฉริยะบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิด ในส่วนของจุดกฟผบางกรวยเนี่ย ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
ก็ใกล้ใกล้กับที่ตำรวจบอกเลยใช่ไหม อ่าชุดเดียวกันเลยที่ตำรวจบอกว่าไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูแล้วเห็น ค่ะ
มีเงาดำไปนั่งท้ายเรือแล้วตกลงไป
คุณอัจฉริยะบอกว่าเขาได้ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาวิเคราะห์แล้ว
ก็คือนายวัชระไกรสอนเกรดจรัสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงา
วิเคราะห์ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้ว ขอให้สังเกตแสงสว่างที่ท้ายเรือ
จะมีเงาเป็นจุดดำนะ ซึ่งคุณอัจฉริยะเนี่ยอ้างว่าเงานั้นคือคุณแตงโม
อยู่ท้ายเรือ แต่ผ่านไปสิบวินาทีเนี่ยเงามันหายไป
เหมือนอยู่ท้ายเรือจริงแต่ลุกขึ้นมาแล้วเดินไปด้านหัวเรือ
ไม่ใช่ว่าเงาหายไปเพราะตกน้ำไม่ใช่ตกเรือ
แต่หายไปเพราะลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่ในตัวเรือแล้วก็ไปหัวเรือ
ซึ่งคุณอัจฉริยะอันนี้คุณอัจฉริยะเขาบอกนะเขาเชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ย
ต้องไปตกเรือที่หัวเรือ แล้วแซนวิสาพัฒน์เนี่ย
ได้ให้การเท็จกับพนักงานสอบสวนซึ่งถือว่าเป็นการบิดเบือนพยานหลักฐาน
เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าคดีของคุณตังโมคือการฆาตกรรม
ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุโดยอ้างไปถึงขั้นที่ว่า
ส่วนการฆาตกรรมเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของ
มีคนที่ไปทำคุณตังโมเขานั่นแหละไปก่อเหตุนั่นแหละตรงจุดหัวเรือ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาของคุณอัจฉริยะเนี่ย
บอกว่าตัวเขาเรียนจบด้านศิลปะก็เลยใช้ความรู้ด้านนี้มาช่วยวิเคราะห์
โดยโปรแกรมที่ใช้ก็คือโปรแกรมที่เอาไว้เปิดดูกล้องวงจรปิด
ของการไฟฟ้านครหลวง ไม่ได้ใช้โปรแกรมพิเศษอะไรเลย
เขาก็ได้วิเคราะห์จุดเงาดำด้านท้ายเรือมันมีการนั่งแล้วก็ลุกขึ้นยืนนานกว่าสิบวินาที
ก่อนที่เงาเนี้ยจะเดินกลับเข้าไปบนเรือซึ่งเชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ย
ไม่ได้ตกเรือที่ท้ายเรืออย่างแน่นอน
ทฤษฎีของแสงเงาเนี่ยมันจะมีทฤษฎีอยู่นะ
โดยเฉพาะเลยว่า มีแสงก่อนนะฮะเหมือนมีแสงมีตัวกลางแสงนะที่
ที่บังแสงแล้วถึงจะเกิดเงาเราต้องเข้าใจที่ดี
สเก็ตวาดลงไปก่อนถ้าหากลักษณะเรืออยู่ตรงนี้
มีแสงอยู่ตรงนี้แล้วมีเงาอยู่ตรงเนี้ยเราจะเห็นภาพเป็นแบบไหนนะ
เมื่อเราสเก็ตเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดูกล้องแต่ละเวลาไปเรื่อย
ว่าเจอภาพแบบนี้หรือเปล่านะฮะเราจะทำให้เราสังเกตง่ายขึ้น
แต่ว่าทางตำรวจก่อนหน้านี้ก็ออกมาให้ข้อมูลนะพี่อุ๋ย
ที่เรานำเสนอข่าวไปก็คือตำรวจก็บอกว่า
ก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาช่วยแบบทำภาพให้มันชัดขึ้นคมขึ้น
แล้วเห็นชัดเลยว่ามีเงาผู้หญิงอยู่ที่ท้ายเรือ

ลุกขึ้นยืนแล้วเหมือนกับตกลงไปในน้ำ

ใช่ค่ะคือตำรวจก็บอกว่าใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาเหมือนกัน
นี่ผมยังเก็บหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ สิบห้า เมษายนไว้คุณเขียนมาสอน

กล้องวงจรปิดมุมเดียวกัน
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกฟภบางกรวย
งั้นหมายความว่าคือมุมเดียวกันกับที่คุณอัจฉริยะออกมาบอก

ใช่ภาพเดียวกันคุณผู้ชมน่าจะจำได้

ตำรวจไปใช้เจ้าหน้าที่เรื่องแสงและเงาช่วยทำให้มันชัดขึ้น
มันเห็นชัดเลยหลักฐานว่าคุณตังโมอยู่ท้ายเรือ

เงาผู้หญิงอยู่ท้ายเรือนั่งยองแล้วลุกขึ้นมา

ตัดต่อของบริษัทเอกชนชื่อดังช่วยขยายภาพ
และเพิ่มความละเอียดคมชัดให้มากขึ้น
ปรากฏว่าคลิปนี้เป็นเงาของคนนั่งยองที่ท้ายเรือก่อนขยับตัวลุกขึ้น
แล้วหงายหลังพลัดตกเรือแล้วก็หายไป
ใช่เราเคยเล่าประเด็นนี้จำได้เลยภาพเดียวกันเลย
แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาของเขาเนี่ย
ได้ดูแล้วลุกขึ้นจริง

แต่เดินเข้าไปในตัวเรือ แล้วไปหัวเรือ

นี่ไม่เหมือนกันเลยนะภาพเดียวกันนะคะ

มันจะมีภาพที่เห็นเห็นเงาดำดำอะ
ที่เขาจะมีตอนที่เขาฉายให้ดูที่หน้าจอตอนแถลงกับสื่อมวลชน
แล้วจะมีจุดแดงอยู่ขอดูตรงนั้นหน่อยของคุณอัจฉริยะ
เหมือนเขาใช้เหมือนแสงไฟให้ดูว่าให้สังเกตมุมไหนอะไรอย่างนี้
แต่แต่ท่านอย่าไปอย่าไปดูไอ้ตรงแสงแดง
เหมือนเวลาที่เขาแบบให้ดูโปรเจคเตอร์หน้าจอนะฮะ

มันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณอาชิริยะเขาบอกว่า

เดินเข้าไปตรงกลางอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ภาพจริงเขาอาจจะดูกันได้ชัดกว่านี้นะครับ

ที่เอามาเป็นเหตุผลยืนยันของเขา
ก็คือเขาบอกพอเงาดำเนี่ยลุกขึ้นเนี่ยคุณเขียนมาสอน

แล้วเดินเข้าไปตรงตรงกลางตัวเรือก่อนจะต่อไปหัวเรือเนี่ย

คุณอัจฉริยะบอกว่า
มันเกิดอะไรต่อก็คือมีผู้ชายคนนึง
ได้เดินไปทางข้างหลังของคุณแตงโม
ในช่วงเวลาที่ คุณแตงโมเนี่ยเดินไปหัวเรือ
แล้วก็เหมือนกับไปไปซ้อนไปช้อนหรือไปทำอะไร
คุณตังโมก็ไม่รู้แล้วคุณตังโมก็ตกเรือไปอะไรประมาณ
คุณอัจฉริยะให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่ามันมี
ความเคลื่อนไหวอะไรที่บริเวณหัวเรือที่มันมีนัยยะสำคัญ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้
ท่านผู้ชมพอจะมองเห็นหรือว่าประติดประต่อแล้ว
เป็นเหตุเป็นผลแล้วลองลองดูซิว่าเออ

นั่นน่ะสิคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะค่ะ
ทิศทางไปทางคุณอัจฉริยะหรือว่าทิศทางไปทางที่

ซึ่งมันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมุมเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่เห็นต่างกัน ตรงกันข้ามกันเลยค่ะชุดเดียวกันเลย
เอาเป็นว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีหลักฐานแค่นี้นะ
อันนี้เนี่ยคือหลักฐานที่เอามาแถลงวันนี้ก่อน
เดี๋ยวเขามีหลักฐานชิ้นสำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะ
จะขอแถลงอีกครั้งถ้าเกิดรวบรวมมาได้เสร็จเรียบร้อย
ถามว่าเอาแล้วจะยังไงต่อ พี่อัดจะยังไงต่อ ค่ะ
ก็ตำรวจเขาจะแถลงปิดสำนวนคดี ยี่สิบหก เมษายนนี้แล้ว
คือทางคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าในส่วนของเขา
เขาก็จะไปที่กองปราบรามนะไปยื่นเรื่องเอาผิดกับพนักงานสอบสวนชุดทำคดีนะครับ
เป็นความผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฐานละเว้นหรือ ไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณพวกนี้นะครับ
สาเหตุก็คือกรณีการปล่อยให้ผู้อื่นเนี่ยมาสร้างพยานหลักฐานเท็จในคดีของคุณแตงโม
จะไปยื่นเรื่องกับกองปราบวันพรุ่งนี้นะครับเวลาสิบนาฬิกา
ส่วนที่ตำรวจจะแถลง ยี่สิบหก เมษายนคุณอัจฉริยะบอกว่าก็แถลงไป
ในส่วนของเขาเขาก็เนี่ยเขาบอกเขาก็จะเดินหน้าหาความจริงตรงในส่วนตรงนี้ต่อ

ทางพลโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะบอกถึงกรณีที่คุณอัจฉริยะ แถลงข่าวในวัน
แล้วบอกเนี่ยเป็นหลักฐานที่เขาเห็นเลยว่าคุณตังโมไม่ได้อุบัติเหตุ

มันเป็นการฆาตกรรมยืนขึ้นมาเดินไปกลางเรือไปหัวเรือ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งในเรือไปทำอะไรก็ไม่รู้คุณตังโมก็ตกลงไปเนี่ย
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ยินดีรับฟังนะ
ถ้าเกิดว่ายื่นหลักฐานอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะรวบรวมหลักฐานเข้าสู่สำนวนคดี
แต่ถ้าเป็นหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่แล้วก็คงต้องรับไว้พิจารณาตามแต่ละประเด็น
ส่วนเรื่องของตำรวจที่จะแถลงปิดคดีเนี่ยเดี๋ยวจะชี้แจงยี่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้
ร่างของคุณแตงโมไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
อย่างเช่นที่ศีรษะไม่มีบาดแผลฟันไม่หักตามเนื้อตามตัวไม่มีร่องรอย
ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังด้านบนเรียกว่าท่อนท่อนท่อนบนทั้งหมดเนี่ยไม่มีร่องรอยบาดแผล
จะมีบาดแผลก็จากต้นขาข้างขวาลงไป ซึ่งเป็นเข้าได้กับใบพัดเรือ
อย่างนี้ฮะก็อธิบายได้อย่างนี้ซึ่งไม่ไม่เข้าไป ลึกในในสำนวนการสอบสวนจนเกินไป
แต่ว่าสามารถทำให้ พี่น้องประชาชนหายสงสัยได้นะครับว่า
คดีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราได้รวบรวมพยานหลักฐาน มากพอนะฮะ

นี่ท่านผู้บังคับการผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรบอกว่า
การแถลงวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้หมด

เชื่อว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยสิ้นสงสัยได้ในคดีคุณตังโม
ท่านเปิดไทยรัฐทีวีเลยนะฮะ ค่ะ
บ่ายโมงเนี่ยนะยี่สิบหกเมษายน
ท่านผู้ชมครับ เราก็เลยถามไปยังรองศาสตรา
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมศวนะฮะ
หรือว่าหมอหมูนะฮะคือทาง
ออกมาแถลงเนี่ยว่าเออทำไมถึงไม่เจอ
เส้นผมคนอื่นเลยบนเรือไปเจอ
แต่ของคุณแตงโมนะในการตรวจหาหลักฐานครั้งที่สี่ด้วยซ้ำ
ที่ส่วนที่เป็นท้ายเรือทำไมเจอช้าเหลือเกิน
ตรงนี้คงต้องให้ทางตำรวจเนี่ยเขาออกมาชี้แจงเรื่อง
การเก็บรวบรวมหลักฐาน ส่วนการจะเจอเส้นผมในจุดต่างๆของเรือเนี่ย
มันก็ถือว่ามีความเป็นไปได้นะถ้าจะเจอนะทางทางหมอหมูที่มองนะ
ก็คงต้องดูครับว่าจริงแล้วมันมาจากที่จุดตรงไหน
ลักษณะการปิวมาตกหรือมันเป็นลักษณะของการที่ไปเกี่ยวนะฮะ
แล้วมันติดกับตรงนั้น อันนี้ก็ต้องต้องแยกได้
เพราะว่าลักษณะถ้ามันเป็นลักษณะของการขาด นะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่ไปเกี่ยวอะไรบางอย่าง
เส้นผมมันขาดเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าเออน่าจะอยู่ในตำแหน่งตรงนั้น
แล้วก็มีการดึงเกี่ยวแล้วเส้นผมขาดแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ
พบเป็นรากผมที่เกิดจากขึ้นจากการที่หวีผมหรืออะไรแล้วมันหลุดล่วงเนี่ย
พวกนี้มันก็มีโอกาสไปได้ที่มันจะปิวมาจากตรงจุดใดก็ได้บนเรือ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกว่าอยู่ในจุดนั้นอย่างเดียว อ่า
อันนี้ที่หมอหมูมองนะฮะ ทีนี้เรื่องบาดแผลนะครับเรื่องบาดแผลเนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับทางหมอหมูเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นบาดแผลของคุณแตงโมแบบจริงอะนะ
แบบเห็นด้วยตาตัวเองนะ นอกจากทีมแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรนะครับ
ถึงจะรู้ว่าร่องรอยบาดแผลของคุณแตงโมจริงแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ซึ่งมันต้องนำไปเทียบเคียงกับพยานวัตถุที่ตำรวจเนี่ยได้มาจากการตรวจสอบถ้าไม่ปรากฏคราบเลือดบนเรือ
ก็สันนิษฐานได้ว่าบาดแผลที่เห็นเนี่ยอาจจะเกิดจากในน้ำซึ่งมีวัตถุที่ทำให้เกิดบาดแผลได้ก็อย่างเช่น
ใบพัดเรือหรือว่าฟินเรือหรือวัตถุอื่นในน้ำซึ่งตอนนี้ไม่มีแพทย์ท่านไหนที่เห็นรอยแผลนั้นแล้วจะบอกได้ทันทีว่ามันเกิดจากอะไรอย่างแน่นอน
นะฮะ เรื่องที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ ที่คุณอัจฉริยะนำผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาหรือว่า ทีมเทคนิคพิเศษ มาแถลงข่าว
อ่าบอกดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นแบบนั้นเห็นแบบนี้เนี่ย เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ย
เราก็เลยลองถามทนายเดชาดูนะฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายของคุณแม่คุณแตงโม
ทนายในคดีคุณแตงโมเลย ทนายเดชาบอกว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญขึ้นทะเบียนที่ไหนล่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมศาลมีไหมล่ะมีใบเซอร์ไม่มีหรอก
เท่าที่ทราบมาไม่รู้จริงเท็จนะเขาบอกว่าเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถแถวแถวปลาจีนนะครับ
ถ้าแน่จริงทำไมไม่ไปพบตำรวจนะเขาเขาเขาไปถึงบ้านยังไม่ให้การเลย นัดมาวันอังคารก็ไม่มายี่สิบสองนี่จะมาหรือเปล่าจะรู้แล้วไม่กล้ามา
ทนายเดชาบอกทราบว่าเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถอยู่ปราจีนบุรีเหรอ ค่ะ
โอ้นี่คือท่านผู้ชมส่งข้อความมากันเยอะมากนะ ใช่ค่ะนี่นะคะข้อสงสัยของคุณอัจฉริยะนะคะที่มีการแถลงในวันนี้ อืม
ประเด็นแรกก็คือเส้นผมของคุณตังโม นี่นะคะคุณอัจฉริยะบอกว่าทำไมมันจะไปประจวบเหมาะเจอแค่เส้นผมของคุณตังโมเนี่ยนะ ครับ
แล้วไปตรวจสามครั้งแรกเนี่ยไม่เจอเส้นผมใครเลย ทั้งทั้งที่เห็นคุณกติกคุณแตงโมหวีผมอยู่บนเรือด้วยกันเส้นผมคนอื่นไม่มีเลยเหรอ
แล้วเส้นผมไปอยู่ท้ายเรือแบบโอ้โหอยู่ตรงนั้นพอดีมีแค่ของคุณแตงโมคนเดียวอย่างนี้เหรอ
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยอ้างว่า มาเจอเส้นผมคุณตังโมอยู่ตรงส่วนท้ายเรือในวันหลังๆเนี่ยเพื่อให้ไปสนับสนุนการให้การของคุณแซนหรือเปล่า
ที่บอกว่านอนอยู่ท้ายเรือแล้วก็คุณตังโมเดินมาเพื่อจะปัสสาวะตรงนี้แล้วก็ตกลงไป
ที่เราทำภาพกราฟิกให้ดูอะค่ะที่บอกว่าโอ้โหไปเก็บได้หลังเกิดเหตุสิบสองวัน
เป็นการตรวจครั้งที่สี่อะมาตรวจหาหลักฐานครั้งที่สี่บนเรือ
แล้วเส้นผมคนเรามันจะติดแน่นอยู่แบบแล้ววันแรกไม่เจอเหรอตรวจครั้งแรกไม่เจอเหรอ
ก็เมื่อกี้อาจารย์วิรสักหมอหมูบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ก็

ใช่ค่ะคือคุณอัจฉริยะบอกว่า
บาดแผลเนี่ยมันน่าจะเกิดจากของมีคมที่คมมาก อืม
คล้ายมีดผ่าตัดคัตเตอร์กระจกขวดแก้ว

เพราะว่าถ้าใบพัดเรือเรือกำลังแล่นอยู่อะเนาะ

แผลมันไม่น่าจะใช่แบบนี้
มันน่าจะเวอะมันน่าจะหลายแผล
มันน่าจะ ไม่ใช่ลักษณะที่เป็นโอ้โหเป็นแผลแบบตรงลึกหรืออะไรแบบนี้นะคะ

เขาก็บอกว่าเขาก็เอาบาดแผลของคุณแตงโมเนี่ย
ไปเทียบกับวัตถุพยาน
ซึ่งคาดว่าจะเป็นใบพัดเรือหรือว่าฟินเรือแล้ว
และอย่างที่บอกว่าเอาจริงนะคุณผู้ชม
ยังไม่มีใครเห็นบาดแผลที่แท้จริงของคุณแตงโมเลยนะ

เราไม่สามารถนำภาพแผลจริงมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้

ว่าแผลจริงมันจะเป็นลักษณะไหนอะไรยังไง
มันก็จะมีแค่อยู่ช่วงเดียวมั้งช่วงนั้นจำได้ไหมฮะที่ว่า
ตอนนั้นมีคนเอารูปภาพศพของคุณตังโมออกมาเผยแพร่
แล้วต้องออกมาโอ้โหมาห้ามกันอะไรกัน
ซึ่งก็ทำให้คนตั้งข้อสังเกตเรื่องบาดแผลต่าง
ซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่า
บาดแผลบนร่างกายคุณตังโมเนี่ยมีถึงยี่สิบสองจุดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือภาพร่างของคุณตังโมที่แชร์กันแบบไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะ
มันเป็นภาพหลังจากนำร่างขึ้นมาจากจากน้ำ ใช่
ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดร่างกายและบาดแผล

มันก็อาจจะทำให้เห็นอะไรที่มันคลาดเคลื่อนไปได้

แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะแถลงวันนี้เนี่ย
กับในมุมของตำรวจเนี่ยพูดตรงคือ
คนละทางกันเลยอะเอาใช่เอาแค่อุบัติเหตุกับฆาตกรรมนี่ก็คนละทางกันแล้ว
คือเราสองคนไม่ได้เข้าข้างตำรวจหรือเข้าข้างคุณอัจฉริยะนะ
เราก็มานำเสนอให้ดูว่า มัน มันไม่เหมือนกันเลยอะ คือ
คือมีรายงานบอกว่าตำรวจบอกบอกอย่างนี้ด้วยซ้ำบอกว่า
ในส่วนของตำรวจเนี่ยก็แถลงปิดคดี
สำนวนคดีส่งฟ้องอายการไปผู้ต้องหาหกคน
แล้วตำรวจเนี่ยไปไปปรึกษาอายการแล้วด้วยซ้ำ

อายการท่านก็แนะนำประมาณว่า ก็ถือว่าเป็นสำนวนคดีใหม่
เพราะคุณอาชิระเขาจะฟ้องเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวน

ที่ไปสนับสนุนให้มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จในคดีคุณแตงโมก็
ก็แยกเป็นอีกส่วนสำนวนคดีไปอะไรประมาณอย่างนั้น
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงคะกับการแถลงของคุณอัจฉริยะอะค่ะ
คุณผู้ชมให้น้ำหนักหลักฐานของคุณอัจฉริยะมากขนาดไหน
เรื่องนี้เราไปถามคุณเต้มงคลกิจ
ไปถามสสเต้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกคนนึงนะคะ
ที่พยายามออกมาหาหลักฐานกรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา
สเต้บอกว่าหลักฐานของคุณอัจฉริยะน่าเชื่อถือนะ

น่าเชื่อถือโดยเฉพาะเรื่องเส้นผม

นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์ค่ะ

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะ

บอกว่าหลังจากนายอัจฉริยะออกมาแถลงข่าว

ปมสงสัยประเด็นเรื่องของเส้นผมเนี่ยค่ะ

มันก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่คุณอัจฉริยะอยู่ดีออกมาพูดลอยแบบนี้ได้นะคะ

ก็ฟังขึ้นอยู่นะ อ่า ก็ฟังขึ้น เพราะว่าพี่อัจฉริยะก็คงมีพวกที่เป็นตำรวจ
เพราะว่าทำงานกับตำรวจมาประมาณเป็น
ราชการที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันที่เขาคงทนไม่ไหวอะ
เขาคงส่งพี่อัจฉริยะมาจัดการมั้ง ครับพี่แล้วครับแล้วก็อีกประเด็น หนึ่งก็
คือประเด็นที่แตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือก็ดูภาพค่อนข้างชัดเพราะเขาไม่ได้ตัดต่อนะ เป็น
จากกรมเจ้าท่า ซึ่งพี่เป็นคนมอบให้เอง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ถามว่าถ้าหลังจากตำรวจมาแถลงปิดคดี
แล้วมันไม่เป็นไปตามที่สสเต้คิดเอาไว้
จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือเปล่านะคะ

เห็นว่าพี่เห็นพี่อัจฉริยะกับพี่นกเขา
เขาจะไปดำเนินคดีกับตำรวจแล้วนี่ถูกป่ะ ใช่ครับ

ก็ในเมื่อเขาดำเนินคดีแล้วก็ไม่ต้อง

พี่ก็คงไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเขาก็ดำเนินการไปแล้ว
เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อจากพี่ไปสู่พี่อัจฉริยะไหมครับพี่
เขาเรียกว่าต่างคนต่างทำงานมากกว่า
ครับผม ต่างคนต่างทำงานมากกว่า
นะครับ ต่างคนต่างทำงานมากกว่า แล้วก็ส่วนพี่อัจฉริยะเขาก็มีมีข้อมูลของเขา
ซึ่งเราก็คือวัตถุประสงค์เป้าหมายเดียวกัน
คือให้แตงโมได้รับความยุติธรรม
คือในมุมของมงคลกิจคุณมงคลกิจเนี่ย

ก็พยายามหาพยานหลักฐานอยู่ตลอด
ท่านผู้ชมครับพอคุณอัจฉริยะแถลงวันนี้เนี่ย
วันนี้เราไปถามทนายเดชากิติวิทยานันต์

แต่อันนี้คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปนั่งคุยเลย บอกทนายเดชาว่ายังไงเนี่ยที่คุณอัจฉริยะแถลงอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่
มันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกมันเป็นการถูกกระทำถูกฆาตกรรมอะไรให้ตกเรือที่หัวเรือ
ทนายเดชาบอกว่าอย่างนี้นะฮะบอกว่าเอาในส่วนของคดีก่อน
ในส่วนของคดีทนายเดชาในฐานะทนายความในคดีของคุณแตงโม
ที่คุณแม่คุณตังโมแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ทนายเดชาบอกว่าเพิ่งได้รับแจ้ง
จากทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่าตำรวจจะแถลงปิดสำนวนคดี ยี่สิบหก เมษายนนี้นะ
แล้วหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาที่มีอยู่หกคนในคดี
ก็คือคนบนเรือห้าคนอีกคนนึงก็คือกุญสือที่ให้คำแนะนำกับห้าคนบนเรือ
พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ทนายเดชาบอกเพราะตำรวจได้สรุปสำนวนเสร็จสิ้นเรียบร้อย
สรุปเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย
ส่วนพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะเอาออกมาพูด
ถือว่าไม่มีประโยชน์ไร้ราคา
และไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่อะไรเลย
สิ่งที่นายอัจฉริยะทำเหมือนเป็นการเตะถ่วงเวลา

ทนายเดชาถึงขั้นท้าชนเลยนะฮะ
บอกว่าหากนายอัจฉริยะมีพยานหลักฐานสำคัญจริง
ทำไมตอนที่ตำรวจออกหมายเรียก
มาให้ปากคำในฐานะพยานเนี่ยถึงไม่มา

และหากมีหลักฐานก็ต้องเอามาส่งให้กับพนักงานสอบสวน
ไม่ใช่มานั่งแถลงข่าวอะไรแบบนี้
แล้วสิ่งที่นายอัจฉริยะบอกว่าจะฟ้องตัวทนายเดชาเนี่ย
ทนายเดชาบอกว่าไม่เคยกลัวเลย

และถ้าหากฟ้องมานะยื่นฟ้องวันนี้
วันรุ่งขึ้นจะไปฟ้องกลับทันทีเหมือนกัน
เดี๋ยวฟังทนายเดชานะฮะ เขาจะฟ้องกลับอาจารย์อาจารย์กลัวไหม ผมไม่เคยกลัวเลยนะกลัวเขาจะไม่ฟ้องอะสิครับพอฟ้องยื่นฟ้องผมวันนี้ปุ๊บวันรุ่งขึ้นผมฟ้องกลับทันทีเลยฟ้องกลับทั้งตัว
คุณภูริพัฒน์ก็เลยถามว่าทนายเดชามีอะไรอยากฝากบอกถึงคุณอัจฉริยะไหม
ทนายเดชาบอกว่าขอยืมคำพูดของแซนก็แล้วกันนะอืมอ่า
แซนวิสาพัฒน์หนึ่งในห้าคนบนเรือนะครับ
ขอยืมคำพูดฝากไปถึงนายอัจฉริยะว่า
หยุดเถอะพอเถอะ หยุดหิวแสงได้แล้ว
ทุกวันนี้ตากผ้าไม่แห้งแล้วเพราะดูดแสงไปหมดแล้ว

แล้วก็หลังจากเสร็จคดีนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ทนายเดชาบอกว่าเดี๋ยวคดีของนายอัจฉริยะจะตามมา
เพราะตำรวจเขาเตรียมดำเนินคดีกับพวกหิวแสง

ใครที่หิวแสงเตรียมตัวไว้ด้วย
รับรองว่าถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอน

พวกที่ออกมาเอาครกเอาคลิปมาตัดต่อ
ทำให้คดีมันสับสนปั่นป่วนอะไรประมาณอย่างนั้น

สิ่งที่นายอัจฉริยะออกมาเปิดเผยในวันนี้เนี่ย
นายเดชาย้ำอีกครั้งนะครับบอกว่า

การสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว
ต่อไปก็เป็นเรื่องของอายการ
และนายอัจฉริยะไม่ใช่คู่ความของคดี

สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นการยุ่งนะ

พร้อมกับย้ำว่าตำรวจมีพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว
แล้วก็มีมากกว่าที่นายอัจฉริยะมีด้วย
มีครบหมดคลิปทุกคลิปนะ

ทุกอย่างเขามีครบหมดนะ

ที่ตำรวจจะแถลงปิดคดีเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวทนายเดชากับคุณแม่คุณแตงโม
จะไปฟังการแถลงของตำรวจด้วยนะครับ
แล้วก็อยากจะให้คดีนี้จบลงโดยเร็ว
เพราะมีคนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาหาแสง
มาหาพื้นที่กับคดีของคุณตังโมเนี่ยมากเกินพอแล้วประมาณอย่างนั้น